ส่วนความพร้อมนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับ
ก็คือแอร์เรสวันชิงแชมป์โลกนะครับ
ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับล่าสุดมีการตรวจสภาพสนามแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยครับ
โดยผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายพงพานุเสวตรุนครับ
เรือของกรุงเทพนะครับก็ให้การต้อนรับแล้วก็บอกว่า

มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเครื่องบินนะครับแล้วก็นักบินระหว่างแข่ง
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลเอกธนศักดิ์ก็บอกค่ะว่าพอใจกับความพร้อมที่บอกได้ว่าสมบูรณ์แบบม
มากนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยรันเวย์แล้วก็โรงเก็บเครื่องบิน
มั่นใจว่าการแข่งขันในครั้งนี้ก็จะช่วยสร้างชื่อ
แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
เขาออกมาจากนอกภูมิภาคของเขาเนี่ยมาในพื้นที่เอเชีย
ในนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆทั้งเรื่องมี อาหารมีกีฬามวยมี สิ่งต่างๆ
ที่ชักจูงทุกคนเข้ามารวมทั้งการท่องเที่ยววัฒนธรรมอะไรต่างๆ
สิ่งเหล่านี้ เมื่อสักครู่ได้มีการประชุมและทุกคนได้ถกแถลงกันชัดเจน
ถือว่ามีความพร้อมสูงสุดณขณะนี้นะครับ
บางอย่างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยบางอย่าง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีความพร้อมก่อนแน่นอน
มาหน่อยนะครับการแข่งขันรายการนี้จะจัดระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน
ที่สนามบินอนาชาติอุตภัวจังหวัดระยองโดยมีสิบหกนักบินระดับโลกนะครับ
ย้ำระดับโลกเข้าร่วมครับนำโดยจัสตินมีเดอร์สแล้วก็ฟิลิปโกฟอร์ส
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้ชมในรอบตัดสินวันสุดท้ายวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับ
ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนอยากรู้ว่าเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนดูผ่านไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองได้นะคะ